นี่พระมหาซื้อบริการเนร
พระมหาไปติดต่อเนรเนร

สุดท้ายมันเกิดเป็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

ในห้องน้ำของวัดแห่งหนึ่ง

ขออภัยคุณผู้ชมชวให้

และเป็นคลิปแบบนี้เอามาแชร์กันในโลกโซเชียลนะฮะ

นี่ฮะเป็นคลิปที่พระสงฆ์
กำลังยืนอยู่ส่วนเนรเนี่ย
กำลังก้มเงยแล้วก็ใช้มือ

วงการแครอทมาแรงแรง
ภาพนี้จากคลิปนัวกัน
เพลินตำแซ่บรัวด้วย
พิกัดฮะพระมหารูปนี้

เช่นเคยขอร้องเรียนพฤติกรรม
หลวงเจ๊คนนี้เป็นมหาประเรียนด้วย

โดยพระมหาจะนั่งแท็กซี่ไปตามวัด

จ้างสามเณรให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
ซึ่งหลวงเจ๊ทำแบบนี้อยู่เป็นนิสัย

เกือบทุกอาทิตย์ถ้ามีโอกาส

เออพฤติกรรมโรคจิตและเซ็กจัดมาก
มีสามเณรหลายรูปที่เคยมาปรึกษา

เนื่องจากหลวงเจ๊รู้จักพระผู้ใหญ่เยอะ

ผู้สื่อข่าวของเราต้องตามเรื่องนี้กันแหละคุณ
โอ้โห พอแชร์ออกมาแล้วมันเฉาจริง
ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับผู้ที่ร้องเรียนนะฮะ
ผู้ร้องเรียนยอมเปิดเผยกับนักข่าวของเรา
บอกว่าผมเคยบวชเรียนกับพระรูปนี้
พระในคลิปอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเอง
เป็นพระมหาแล้วเพราะเรียนจบปริญญาโท

พระรูปนี้มีพฤติกรรมแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ชอบซื้อบริการทางเพศกับสามเณร
สามเณรรุ่นด้วยนะอายุสักประมาณ สิบสี่สิบห้า ปี
พระรูปนี้จะตระเวนตามหาตามศูนย์การเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยสงฆ์
เรื่องนี้เป็นที่รู้กันดีแต่ไม่มีใครกล้าร้องเรียน
เนื่องจากพระรูปนี้อ้างว่ารู้จักกับพระผู้ใหญ่

เพราะนักข่าวของเราโอ้โหถามผู้ว่าเลยผู้ว่าขอนแก่น
ผู้ว่าครับกรณีพระบิดารือศรียังไม่จบเลยนะครับ

คราวนี้มีพระชวอีกแล้วครับ
พระระดับมหาประเรียนผู้ว่าจะว่ายังไง

บอกว่าสั่งไปแล้วสั่งไปยังสำนักพุทธที่ขอนแก่นนะคะ
สำนักพุทธจังหวัดให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในพื้นที่จริง
เดี๋ยวต้องดำเนินการตามขั้นตอนของทางคณะสงฆ์ต่อ

ทีนี้เราไปคุยกับท่านเจ้าคณะตำบลท่ากระเสริมของจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ

ท่านบอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วพระรูปนี้

เพราะจะเรียนต่อที่มหาจุฬาลงกรในจังหวัดขอนแก่น
แต่ปัจจุบันไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้จำวัดอยู่ที่นี่แล้ว
จะชอบไปขอพักตามวัดต่างไปเรื่อยคือตระเวนไปเรื่อย
อันนี้เหมือนที่คนที่กล่าวหาเขาร้องเรียนไว้แบบนี้เหมือนกันนะ
พระรูปนี้ชอบตระเวนไปเรื่อยเลยนะครับ
แต่ว่าตอนที่อยู่ที่วัดก็ไม่ได้สร้างเรื่องอะไรไว้นะโยมนะ
โดยในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะทางด้านนายอำเภอน้ำพอง
แล้วก็ทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
จะลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้ง
เพราะในคลิปก็เห็นหน้าเห็นตาชัดเจน
และการร้องเรียนของคนที่ร้องเรียนมา
แม้ว่าเราจะต้องปกป้องคนร้องเรียนไว้นะ
แต่เขาก็ร้องเรียนแล้วก็พูดถึงพระรูปนี้
แบบเป็นมหาชื่ออะไรเลยดังนั้นสืบไม่ยาก
คือเขาบอกอักษรย่อนอหนูมาอย่างนี้
นะฮะโอ้คุณผู้ชมเป็นข่าวเฉาแบบไม่แผ่วเลยจริง
สำหรับวงการสงฆ์นะฮะพระดี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เรายังนับถือนะครับแต่ว่าถ้ามีพระเฉาแบบนี้
ก็ไม่รู้ทำไงดี ใช่ค่ะคุณผู้ชม